บอกเลยว่าฟีดแบ็คดีเกินคาดนะคะสำหรับรายการใหม่ของบันเทิงไทยรัฐ
เมื่อวานนี้เริ่มเป็นวันแรกเลยนะคะแก๊งป่วนดวนราคา

นี่คุณผู้ชมได้น้องนาฟนะคะแล้วก็ได้คุณแพทย์ณปภานะคะคุณแม่สุดสตรองค่ะมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเทปแรกของเราด้วยนะคะ
ซึ่งมาปล่อยมุกดวนมุกกันโอ้ยสนุกสนานคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มาเจอพิธีกรสุดแซ่บของเรานี่แดงมาเลยนะชุดแดงมาเลย
คุณเป๊กกี้ศรีธัญญานั่นเองนะคะก็เฮฮาโดนใจแฟนไทยรัฐทีวีมากเลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามห้ามพลาดนะคะ เพราะว่ารายการนี้มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีค่ะห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ เพราะนอกจากจะแข่งขันทายราคากันสนุกสนานแล้วนะ
ก็มีซิทคอมมาฝากกันแบบขำๆด้วยนำโดยนี่นักคอมนะคะพี่บอลเชิญยิ้มและนี่เลยคือ
โรเบิร์ตสายควันเองมาสร้างสีสันมันยกแก๊งกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าสนุกนะคะ ยกกำลัง สามสิบสอง เลยนะคะ เพราะว่าช่องเราช่อง สามสิบสอง นะคะ ก็ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นนะคะ